ถ้าหากว่าอยากจะร่ำอยากจะรวยเนี่ยก็ต้องขยันทำมาหากินถูกไหม
บางคนเขาก็ทำนาเคยได้ยินใช่ไหมทำนา
ทำนาก็มีนาข้าวนาเกลือก็มีแต่เดี๋ยวนี้พัฒนาไปกว่านั้นแล้ว
มีนากบด้วยนากบเขาทำเป็นนาเลยเหรอ

ไปเจอกับคนนี้ครับนายสมชัยวงศุกร์นะครับ
เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงกบชาวบ้านนาขามตำบลนาขามอำเภอเรนูนคร
จังหวัดนครพนมครับเขาก็เล่าว่าชาวบ้านที่นี่นะ
จริงเนี่ยก็ยึดอาชีพทำนาข้าวบางปีเนี่ยสภาพอากาศแปรปรวนครับ
ก็หันไปประกอบอาชีพทำหนี้แทนนากบ

เขาบอกว่ากบเนี่ยแล้วก็ลูกออสเป็นที่ต้องการของตลาดครับ

ทำให้ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็มีปัจจุบันเนี่ย
หันมาทำนากบกันเยอะแยะแล้ว

มากนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ในช่วงต้นเดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนเนี่ย

แต่ก็จะคาบเกี่ยวเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับ
ชาวบ้านเขาจะปรับที่นาประมาณหนึ่งไร่นะครับ
ก็จะใช้ตะข่ายขึงรอบที่นาเอาไว้
เพื่อปรับเป็นบ่อเลี้ยงกบ
แล้วก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่คัดไว้เนี่ย
พักรอในบ่อและปล่อยน้ำเข้าไป
ปล่อยเข้าไปให้มีระดับความสูงประมาณสักสิบเซนติเมตรครับ

แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันกบหนุ่มสาวเนี่ยนะครับ

บ่อนึงเนี่ยก็จะปล่อยลงไปสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย คู่
เพื่อให้ทั้งตัวผู้ตัวเมียผสมพันธ์ออกไข่มา

แล้วก็ทีนี้แหละก็แยกตัวอ่อนออกมา
เจ้าลูกออสเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาสักวันหนึ่ง

ตัวอ่อนมันออกมาแล้วก็เป็นบ่อพักเลี้ยงเอาไว้ตามธรรมชาตินะครับ

ให้หัวปลาดุกเข้าไปให้อาหารมันเข้าไป

แล้วที่สำคัญคุณนิวนาวราคาดีด้วย

ราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท

ได้เป็นวันนะบางทีวันละไม่ต่ำกว่าแสนนึง

วันละแสน แค่วันเดียวเนี่ยนะ เออ
ใช่เพราะว่าโอ้โหเขาทำเป็นนาย

นี่คือตักเบานะเห็นไหม
ลูกออสลูกฮวกในเพียบขนาดนี้

ไอ้กบที่เป็นตัวเขาก็ขายเหมือนกัน ค่ะ

ราคานั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ

เงินที่มันหมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้

โอ้โหสะพัดหลายสิบล้านบาทเลยทีเดียวสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับหลาย
มองว่าการเลี้ยงกงเลี้ยงกบขายลูกองค์ลูกออสลูกฮวกเนี่ย
มันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวเพราะช่วงนี้ปัจจุบันเนี่ยก็ขายกันเยอะ
แต่ว่าตลาดเนี่ยเขาก็เป็นที่ต้องการเหมือนกันโดยเฉพาะในภาคอีสานเขาก็ทานกันเยอะ
เขาทานอะไรกันบ้างล่ะหลายคนก็นึกไม่ออก
แต่จริงเราก็นำเสนอไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเขาทำเป็นเมนูหลายอย่างหลายชนิด
อย่างแรกเลยที่เขานำลูกออสหรือว่าลูกฮวกตัวดึบใสเนี่ยนะครับไปทำกัน
ก็คือแกงอ่อม แกงอ่อมลูกฮวกนะครับ ล่ะ แกงอ่อมฮวก อ่อมฮวก
นอกจากนี้ก็ไปทำเป็นนึ่งก็ได้หมกก็ได้ หมกลูกฮวก แล้ว ก็มีผัดเผ็ดด้วยนะครับ แซ่บเนี่ย ตรง อ้วน
ส่วนถุงแบบนี้เขาจะนำไปส่งขายในตลาดอัดออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ส่งขายไปด้วยนะครับ
แล้วก็วิธีการทำอาหารนี่ก็มาล้างล้างล้างก่อนนำมา ชะล้างให้มันสะอาดก่อนนะนะ
เป็นแบบนี้แหละเห็นไหม เอาไปต้มผัดแกงทอดได้ อันนี้น่าจะเป็นอ่อม นี่นี่นี่เห็นแล้วเป็นไง เออดูน่ากินนะทำไปเล่นไป เครื่องเทศเครื่องแกง
คนที่เคยทานนะครับคุณผู้ชมครับที่ดูอยู่แล้วก็เคยทานแล้วด้วย
ลองไลน์มาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันว่ารสชาติมันเป็นยังไงทานแล้วมันมีความสุขขนาดไหน
เมนูเด็ดของชาวอีสานเลยนะคะเรื่องของลูกออสหรือว่าฮวกเนี่ยนะคะ
โปรตีนก็ดีด้วย เป็นจริงแล้วเป็นอาหารสะอาดนะเขาไม่ได้สกปรกนะ ใช่แล้ว
และยิ่งเอามาล้างทำความสะอาดแล้วนี่ก็ดีด้วยเหมือนกัน ราคาดีเมนูดีนะคะคุณผู้ชม